สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

ปัดมันอย่างนั้นมันใหญ่ ไม่ได้
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
จ้าจ้า แซ่บแน่นอน เป็นแร่ไหมเป็นแร่

ได้เลย ทำบน ครับ

เลย แม่นไอ้เก็บไว้นี่แล้วบอก
แม่นกับมันของคูณ
เราประวัติว่า ผมมาลอดช่อง ก่อนเห็นหนังแล้วเขา เขามาพัก แต่ว่าประเทศเนี่ยมันมันมันลำบากอยู่เพราะว่ามัน มันทับถมแห้ง
ไป

ว่าไทบ้านว่าจั่งซี้